เพราะว่าเขาร้องเรียนมาทางไทยรัฐว่าให้ช่วยหน่อย
คนที่ร้องเรียนเข้ามาเป็นผู้พิการนะคะเป็นผู้ชายอายุสี่สิบ
แต่เขามีความเชี่ยวชาญมีความรู้เรื่องของการซ่อม

แต่ว่าเขาไม่ได้ซ่อมเองนะเพราะว่าเขาพิการขยับร่างกายไม่ได้
ให้คนอื่นมาช่วยทำตามคำสั่งของเขา เนี่ยค่ะ นี่นะ
เขาก็ขยับแขนขาอะไรไม่ค่อยได้
แต่ปัญหาคือมีผู้หญิงคนนึงเมื่อปีก่อนนะคะเอามือถือมาซ่อม
แล้วก็คุยกันรู้จักกัน ขอเงินมาเรื่อย
หลักร้อยบ้างอะไรบ้างไปไปมาเป็นหลักพัน
ก็เหมือนกับคบกันคบกันจนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะคะ
ใช่ค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยเหมือนผู้หญิงคนนี้
ไปอยู่กับแม่แม่ไม่พอใจที่มาคบกับเขา
แล้วเขาก็เลยว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกันแต่งงานกันเลยไหมล่ะ
เพราะไหนก็คบกันมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้ว ครับ
พอจะขอแต่งงานด้วยเอาผู้หญิง คนนี้บ่าย เบี่ยง เก่งพี่ สุดยอด
เขาก็เลยถามว่าเอาแล้วเงินทองที่มาขอเขาตั้งหลายต่อหลายครั้งอะไรแบบนี้
แล้วจะยังไงแบบนี้มันคือการมาหลอกกันหรือเปล่า
หรือว่าแค่แกล้งมาหลอกมาคุยด้วยเพื่อขอเงิน
ไม่ได้หวังจะคบหาอะไรกันจริงหรือเปล่า
นี่คือคุณสมพรนะคะผู้ชายท่านนี้ค่ะอายุสี่สิบสอง
แต่อย่างที่บอกว่ามีความรู้เรื่องของการซ่อมอะค่ะซ่อมทีวีซ่อมมือถือก็หารายได้ให้กับตัวเองได้
แต่ให้ลูกน้องมาซ่อมตามคำสั่งนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าปีที่แล้วมีผู้หญิงคนนึงขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ
เรียกเธอว่าปูก็แล้วกันเอามือถือมาซ่อมคุยกันชอบพอกัน
มาหาที่บ้านเป็นประจำมาทีไรก็จะขอเงิน สองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง มากสุดก็หลักพัน ครับ
ขอเป็นแฟนเธอก็ยอมเป็นแฟนด้วย จนคบกันเป็นแฟนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเลยนะคะอืม
ผู้หญิงตีตัวออกห่างแม่มาตบหน้าคุณสมพรแล้วก็คว่างมือถือใส่
บอกไม่อยากให้คบ ไม่อยากให้ลูกสาวมาคบ ก็เลยอะตัวผู้หญิงก็ไปอยู่กับแม่
คุณสมพรก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นไม่ใช่แค่คบแต่งงานเลยก็ได้
เดี๋ยวจะให้พ่อไปสู่ขอเดี๋ยวให้สินสอดก็คือทองคำน้ำหนักสองบาทกับเงินสี่หมื่นบาท
แต่ฝ่ายหญิงก็บ่ายเบี่ยงทีนี้พอฝ่ายหญิงบ่ายเบี่ยงคุณสมพรบอกว่า
งั้นไอ้เงินที่เคยให้ไปอะขอคืนได้ไหมฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนนะคะเธอบอกว่าก็ให้โดยเสน่หานี่
ลักษณะแบบเนี้ยทีเนี้ยตัวคุณสมพรก็เลยบอกว่าแต่เงินมันก็เป็นเงินที่เอาไว้ดูแลตัวเองไง
แล้วถ้าเกิดมาขอเงินแล้วไม่ได้รักกันจริงไม่ได้หวังจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริง
มันถือว่าเป็นการหลอกลวงกันหรือเปล่า
ขอเขาหนึ่งเลยค่ะเนี่ยค่ะมีเงินก็อ่า มีเงินก็หา เราโอนให้เขาทั้งหมดกี่บาท ก็ โอนเหมือนกว่าหนึ่ง
ว่าถ้าเงินสดเกือบสองหมื่นแหละ เขาบอกว่าเขาจะเอาไปทำอะไรแล้วจะเอามาคืนไหม แล้วก็นี่นี่อะไรเนี่ยแล้วก็ยันนี่เขาเขาขอ เขาขอ ก็แฟนเนี่ย แล้วก็ผมก็ลูกของคุณเพชรลูกของคุณเพชร ที่ขวดแล้วแม่เขาตบผม แม่เขา เขาตบ
ด้วยสภาพร่างกายของ คุณสมพรเนี่ย คุณสมพร
แต่ว่าท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจว่า

เขาอาจจะสามารถมี

คุณพี่สมพรมือขย

ทำยังไงทำได้หรือเปล่า

ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะก็จะใช้นี่ปากกาใช้เข่า
อันนี้โทรศัพท์อยู่ข้างล่างนี่นะฮะ ใช่ค่ะ นี่ค่ะใช้ปากกด อืม
แบบนี้ ทุลักทุเลแต่ทำได้ไหมนักข่าวของเราที่อยู่ตรงนั้นเลย
บอกว่าได้นะคะ เขาก็อาจจะทำจนจน ชำนาญจนรู้มุมของเขา ได้ จริงๆใช้
ได้ค่ะได้ค่ะ ว่าไปสัมผัสได้ใช่ไหมสัมผัสหน้าจอ
เวลาคอมพิวเตอร์อย่างนี้ก็ใช้ปากใช้หน้าก้มลงไปกด
หรืออาจจะเป็นดั้งจมูกสันจมูกอะไรประมาณอย่างเงี้ย อ่าทีนี้
ไปดูข้อมูลจากทางฝ่ายหญิงนิดนึงนะคะที่เรียกเธอเป็นนามสมมุติว่าปูเนี่ยนะคะ
เลยฮะเจอใช่ไหมฮะบ้านของเธออยู่หมู่บ้านเดียวกับคุณสมพรนี่แหละ
ชื่อบัญชีผู้รับเงินข้อความแชทที่ทักไปขอเงิน
คือเธอจริงครับเธอบอกว่าเธอไม่ได้หลอก
คือนายสมพรเนี่ยก็ให้เธอด้วยความเต็มใจ อืม
เธอไม่เคยขอยืมเงินไม่ใช่เป็นลักษณะของการขอยืมครับ
นายสมพรให้เธอเองให้เลย
ขอแล้วนายสมพรก็ให้ไม่ใช่เป็นการยืม
ส่วนสาเหตุที่นายสมพรโอนเงินให้
ก็เพราะว่าช่วงที่พ่อของนายสมพรถูกรถชนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เธอไปดูแลทำความสะอาดบ้านจัดการเรื่องอาหารการกิน
ดังนั้นเงินตรงนี้เธอขอใช้คำว่าค่าจ้างได้ไหมล่ะ ครับ
มันคือค่าจ้างที่เธอควรจะได้เพราะเธอเข้าไปดูแลมาตลอดตั้งหลายเดือน
ส่วนการโอนเงินตรงนี้มันก็มีหลักฐาน
ทั้งข้อความคุยกันทั้งสลิปการโอนนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพนิดหนึ่ง
ครับ คือฝ่ายหญิงเนี่ยส่งเลขบัญชีธนาคารให้ แล้วก็ถามว่าโอนมาเลยป่ะ
จะได้กดให้พ่ออืมนายสมพรก็โอนให้สามร้อย
หรืออีกภาพหนึ่งนะคะตัวฝ่ายหญิงก็ขอให้นายสมพรโอนให้
สักสองร้อยบอกว่าโอนตังค์ให้หน่อยสักสองร้อย
สมพรบอกว่าเมื่อคืนยังไม่ได้เคลียร์กันเลยนะจะเอาไปทำอะไร
สามร้อยสองร้อยเวลาไปไหนไม่เคยจะบอกอะไรแบบนี้ค่ะ ครับ
ฝ่ายหญิงก็ตอบว่าจะกลับแล้วรอรับยาหายใจไม่ค่อยออกเลยนอน
สมพรก็บอกว่าแล้วทำไมไม่บอกจะมาหาหรือเปล่า
มันเหมือนกับว่าคุณผู้ชมลองดูว่าเหมือนกับแฟนคุยกันหรือเปล่านะ อืม
อ่านดูนะคะครับส่วนภาพนี้ก็ในสมพรถามฝ่ายหญิงอะค่ะ
กลับหรือยังฝ่ายหญิงบอกว่ารอหมอรับยาเดี๋ยวแวะไปหาเลย
ซื้อข้าวไปให้นายสมพรก็บอกว่าเคเดี๋ยวคุยกัน
แล้วก็ส่งสติ๊กเกอร์ตัวการ์ตูนที่มีข้อความว่ารักนะอันนี้ฝ่ายหญิงส่งไปว่ารักนะ
ครับ แล้วก็มีการคุยกันเรื่องสู่ขอด้วยนะคะ
นายสมพรบอกว่าตกลงตามนี้จะได้ให้ผู้ใหญ่ไปคุย ฝ่ายหญิงตอบว่าเรื่องผู้ใหญ่ขอเวลาอีกสักพัก
โอเคไหม ให้คุณผู้ชมลองพิเคราะห์ดูก็แล้วกันว่าเป็นการคุยกันในลักษณะของแฟน
หรือเหมือนที่ฝ่ายหญิงบอกว่าเธอแค่ไปช่วยดูแลไปทำงานให้ที่บ้าน
มันเป็นการคัดเป็นค่าจ้างค่าจ้างในการทำงานครับ
ฝ่ายหญิงยืนยันว่าที่ผ่านมานายสมพรคิดเอาเองว่าคบหากับเธอ
ปฏิเสธมาตลอดแต่มันหนักขึ้นถึงขั้นมาขอเธอแต่งงาน
เธอก็บอกว่าเธอโกรธนะประจานเธอทางเฟซบุ๊กด้วย
แม่เห็นก็เลยขอให้หยุด ส่วนตัวเนี่ยเธอมองว่าถ้าจะฟ้อง
ก็ทำได้นะจริงเธอจะฟ้องยังได้เลยเหมือนกับประจานเธอในเฟซบุ๊กอะ
แต่เธอเห็นว่านายสมพรเป็นคนพิการก็เลยไม่ฟ้องไม่อะไร
แต่ขอให้หยุดการกระทำแบบนี้ได้ไหมที่มากล่าวหาเธอ
เขาก็อยู่บ้านคนเดียวหนูอะไปช่วยเขาจ้างหนูให้ทำงานบ้าน
เหลือเก็บของอะไรที่ว่าเพราะว่าไม่มีใครมาดูเขา
เพราะคนอื่นเขาก็เห็นอยู่แล้วเขาคนแถวนั้นเขาก็รู้ว่าหนูเออ
เอาข้าวอะไรไปให้พระหลังมาเขาบอกว่าเขาชอบ
เขาก็แต่หนูไม่เคยที่จะไปบอกเขาว่าเป็นแฟนไม่มีไม่เคย
เห็นในแชทที่เรามีการพิมพ์ไปบอกว่าโอนให้หน่อยนะอะไรอย่างนี้
มันมันมันหมายความว่ายังไง
ก็คือหนูขอเขาบอกว่าโอนให้หน่อยได้ไหม
แต่เขาก็ใช้หนูทำงานเหมือนกันอืมขอขอให้เขาโอนเป็นค่าอะไรจ๊ะ
บางทีก็เป็นค่าใช้จ่ายบางทีก็หนูไปอยู่โรงพยาบาล
เขาเป็นคนให้หนูเองเต็มใจให้หนูเอง
มีคนมาจีบหนูเยอะมาชอบหนูเยอะแล้วหนูจะที่หนูทำอะ
เพราะหนูสงสารเขา นี่ฝ่ายหญิงบอกว่าเรื่องเงินมันก็คือ
ฝ่ายชายให้เองเธอขอไหมเธอก็ขอจริง
ก็มีทั้งขอเอามาใช้จ่ายแล้วก็เป็นค่าจ้างที่เธอไปทำงานให้
ส่วนพ่อเลี้ยงของนายสมพรค่ะในแกะค่ะ
แกะยืนยันว่าลูกชายทำงานได้มีเงินจริงแต่ช่วงที่เขาคบกันพ่อไม่รู้
เพราะว่าอยู่โรงพยาบาลถ้าผู้หญิงคนนั้นหลอกเอาเงินลูกชายไป
ก็รู้สึกสงสารลูกชายมากนะแต่ถ้าให้เพราะเสน่หา
ลูกพ่อก็คงต้องเสียเงินให้เขาไปฟรีนั่นแหละ
เขามาขอเต็มใจให้เขาไปโดนถูกหลอกยังไง
ก็สงสารแต่ว่าเขาไม่ได้ปรึกษาเราเลย
เขาไม่ได้ปรึกษาแล้วว่า เขาเขา เขาเขาจัดการเขาเอง
ทีนี้ก็เนี่ยแหละค่ะสองอย่างว่าเป็นการหลอกลวง
หรือเป็นการให้โดยเสน่หาแล้วคบหากันจริงหรือเปล่า
ก็ข้อมูลทั้งสองฝั่งนะถ้าฝั่งไหนคิดว่า
มันไม่ถูกต้องอะไรตามขั้นตอนก็คงต้องหากระบวนการ
ทางกฎหมงกฎหมายอะไรก็ว่ากันไปอย่างนั้นนะ นะ ค่ะ
เราก็แค่สะท้อนแง่มุมมานะครับ ว่ามีการร้องเรียนเข้ามาเนอะ